ครั้งก่อนเพราะว่าครั้งก่อนเนี่ยอันนั้นหนักจริงๆคือไปคุยกันเอง สามสี่ ทีม แล้วก็ไอ้คนในห้องประชุมทีมอื่นเขาก็ไม่รู้เขาก็เลยไม่แน่ใจว่าเฮ้ยเขาต้องตอบตกลงแบบไหนอะผมผมลืมปิดเสียงอีกอ่าเดี๋ยวเช็ค ข้อความมันด้วยนะครับ เออข้อความมาก็เดี๋ยวถามแล้วตอบกันวันนี้เนี่ยเราเอาแนวทางเมื่อวาครับ ได้ครับ นมาคุยกันไม่รู้ว่านี่ได้ไปสัมภาษณ์กับพวก
แล้วก็มีคุยหลังไมค์กับทางลำพูนเหมือนกัน แต่บางอย่าง เราอาจจะพูดไม่ได้ อืมโอ๊ยอ้าวพูดไม่ได้แล้วพูดทำไมอะก็ไม่ต้องพูดสิ เออ อ่า อะเอาที่ สามารถจะสื่อสารออกไปได้อะ คืออย่างคุณเนวินเนี่ยแน่นอน ว่ามีการสัมภาษณ์ นะครับแล้วก็ใจความสำคัญของคุณเนวินเองที่แม้ว่าช่วงแรกก็เหมือนจะเดินออกเพื่อไม่ให้สัมภาษณ์ เหมือนกันนะ อ่าแต่แต่ก็มีใจความสำคัญผมว่าเอ่อความสำคัญแล้วก็ไม่ อา ครับอ่าใช่ ใช่ ๆอืม

ส่งผลหรือเปล่า แต่ก็ไม่ส่งผลนะ เพราะว่าเหมือนจะมีการแชร์กันนะพี่โบพี่เจนะในการแบบหาเงินมาแล้วก็มาคุยอีกที นึง สิบแปด กรกฎาคม ครับ อืมอะ เห็นว่ากันว่ามีเป็นแพ็กเกจใช่ไหมพี่เจ เออ ใช่ครับ ก็คือเท่าที่คุณเนวินสัมภาษณ์จากตรงนั้นเนี่ย มันก็พอจะบอกได้ว่าในห้องประชุมอะจบในรูปแบบไหน เพราะปกติเนี่ยถ้าเราจำกันได้ครั้งที่แล้ว ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนเนี่ย อ่า อืม
คุณเนวินจะพูดแค่สั้นๆว่าไม่ให้สัมภาษณ์ เพราะว่าแค่ไม่พูดก็แย่แล้ว อ่าเพราะเพราะวันนั้นน่ะมันมันแย่จริงๆ คือมันแย่ถึงขนาดที่อ่า บริษัทไทยลีก นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอล ก็ให้คำตอบอะไรไม่ ใช่ ใช่พูดก่อนที่แย่จริง อย่างก็ ในเรื่องของรายได้ อืม ครับ
ได้ไอ้สโมสรทีมใหญ่ก็คุยกันมาแล้วก็คิดว่าหวังว่าทีมเล็ก
เล็กจะยกมือช่วยกันแล้วเห็นในแนวทางเดียวกันกลายว่าทีม
เล็กเนี่ยบอกว่าอย่าเพิ่งเอาเรื่องยกมือยังไม่รู้เรื่องเลยว่า
วันนี้วาระในการประชุมคือเฮ้ยลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดมัน
คืออ๋อได้มาห้าสิบล้านเหรอ อันนั้นคือยี่สิบเจ็ดมิถุนาเสร็จปุ๊บอะแยกย้ายกันเสร็จ ครับ
ต่างคนต่างรู้แล้วก็คงยกหูคุยกันรอบนอกแต่ก็ไม่ได้มีการ
ประชุมอะไรเลยนะ จนประชุมเมื่อวานครับโบ้ปั๊บ ก็คือไปเจอกัน ครับ ครับ
ในห้องเลยแต่แค่รู้แนวทางแล้วว่าโอเควาระเมื่อวานคือ
ลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดแล้วเอาไงเอากันก็เลยเป็นที่มาที่สุด
ท้ายเนี่ย ทีมใหญ่เตรียมใจไปแล้วครับโบ ทีมใหญ่เนี่ยประสานหมด
แล้วครับ บิ๊กทีมทั้งหมดเนี่ยประสานแล้วว่าใครจะมาถ่ายทอดสดให้
เขา รถโอบีจะเป็นยังไง คนพ่วงคงภาคนี่มีตามมาแล้วอันนี้
พูดวงในให้ฟังเลย เพราะว่าเขาไม่รู้แนวทางว่าเขาจะ ครับ
ได้คำตอบอะไรจากบริษัทไทยลีกในการประชุมเมื่อวาน ก็เตรียม
ไปแล้วส่วนทีมเล็กคือรู้แค่ว่าไปไหนไปกันอะพูดตามหลักเลย
อันนี้เราเราไม่ เดี๋ยวจะดราม่าว่าเฮ้ยทำไมทีมใหญ่ต้องต้องมีอำนาจ
ในการตัดสินใจมากกว่า คือเราต้องยอมรับว่ามูลค่าทีมการลงทุน
ทีมใหญ่ไม่ได้ทิ้งทีมเล็กอันนี้คือข้อดีที่จะไปด้วยกัน

ในห้องประชุมก็ชัดเจนว่าพลตำรวจเอกดรสมยศบอกว่า ครับ
ยินดีที่จะคืนสิทธิ์นี้มาให้กับสโมสร
แต่ในหน้าที่ของการจัดการแข่งขันเขายังทำเหมือนเดิม
ซึ่งอันนี้ปฏิเสธไม่ได้นะเพราะบริษัทไทยลีกคือฝ่ายจัดการแข่งขัน
คุณจัดทั้งหมดผู้ตัดสินนะครับค่าเดินโทรเดินทางที่มันเคยมีอยู่ ครับ
คนถึงบอกว่าเฮ้ยอ๋อทำไมสโมสรถึงแยกไปถ่ายไม่ได้
ที่มันมีคุณภาพมากพอซึ่งขนาดพวกเราเนี่ยบรรยายกันเราจำกันได้ไหม
อ้าว สรุปมันเช็คอะไรกันวะ พอตัดกันไปทีนึงมันกลายว่าไม่ทันแล้วเพราะวี วี อาร์ ขึ้นภาพไปแล้ว ก็ทำกันมาจนปีสองปีหลังเริ่มจะลงตัวมาก ยิ่งขึ้นก็ครับอืมครับ อืม
เลยเป็นที่มาว่ามันสำคัญตรงเรื่องนี้ว่า หน้าที่ของฝ่ายจัดการแข่งขันไม่อยาก ให้แต่ละทีมเนี่ยไปผลิตสัญญากันเอง อ่าเรื่องคนพากย์เนี่ยไม่ใช่ประเด็นหรอกคนพากย์เนี่ยมันมันคุณภาพไม่แตกต่างครับ ใช่อืม
แต่สัญญาณนี้สำคัญและประเด็นที่สองคืออย่าหลงลืมกันไปครับว่า
เลขสองเลขที่แล้วเนี่ยขายไปแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่รู้ได้กี่บาทไปถามเขาดูนะ แต่ ไม่รู้ไม่รู้โทษนะไม่รู้ได้หรือเปล่า เขาไม่ได้บอกอะ
แต่ว่าไปถามเขาดูสโมสรสมาชิก แล้วก็ได้ข่าวว่ามีสัญญาอีกหนึ่งฤดูกาลครับ
คือสัญญาตรงนี้ปั๊บสัญญาที่จะต้องส่งสัญญาณให้เขา

ส่งสัญญาณในที่เดียวกันแบบเฮ้ยไอ้ทั้งลีกหนึ่งสองสามเนี่ยก็มาในที่เดียวกันเลยแล้วก็ส่งไปคุณภาพจะได้แบบไม่แตกต่างอัน นี้คือประเด็นที่ทำให้จบสวยตรงที่ว่า โอเคสโมสรทีมใหญ่หยุดในการที่จะ อืม
แต่ตอนนี้ผมว่าไม่มีละ ทีมภาคเองตอนนี้ก็คงจะเป็นสิทธิ์ของที่ทางแพนบีเขาดูแลอยู่

เขาก็ใช้ทีมผ้าของเขาไปแล้วส่งสัญญาณไม่ว่าจะไปที่ไหน
คราวนี้จุดสำคัญประเด็นที่สองที่เราจะแชร์กันก็คือว่า
สโมสรเขาเลยมองหน้าว่าเอาไงถ้ามีภาพสัญญาณแบบนี้เนี่ยหมายความว่า
เฮ้ยการจัดการแข่งขันมันสมบูรณ์แล้วนี่หว่า ครับ
สิงหานี่มันก็เตะได้นี่ว่าไม่มีประเด็น
คือภาพมันมาหมดแล้วเสียงพ่งเสียงภาคมี

เพื่อจะมาแบ่งกันเขาก็เลยเคาะกัน
เมื่อวานมันจบแค่ว่ามีสองทีมที่ยังให้คำตอบไม่ได้
แต่ว่าโอเคนอกห้องเขาไม่ได้พูดกัน
ทางผู้จัดการทีมอย่างคุณนิวเนี่ยซึ่งโบ้ก็รู้จักอะไรแล้วเนี่ย

เอาไปรายงานให้คุณขจรเจรวนนท์ประธานทราบ
แล้วเดี๋ยวเขาจะให้คำตอบว่าเขาจะมารวมกับอีกสิบสี่ทีมนั้นไหม

ซึ่งมันมีพี่บุ้งที่เป็นตำรวจใช่ไหม
ก็คือดูแลทีมอยู่แล้วก็มีคุณแมนธัญวงศ์นาค
เขาก็ต้องเอาเรื่องนี้ไปนำเรียนคุณไบอันแอลมาค่า

เอาพูดกันตามตรงเขาก็มีช่องเจ็ด อืม

ฉะนั้นเนี่ยเขาอาจจะเอาสิบห้าเกมนี้ ไปลงของโปลิศเทโร
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนได้สัญญาณพร้อมเสียงภาคเนี่ย

ที่ประชุมบอกว่าเอางี้ถ้าคุณแยกไปเองได้ ยินดี
ถ้าคุณหาเงินได้มากกว่าแต่ถ้าเกิดมัดรวมกันแล้วมันได้
เงินง่ายกว่าเพราะมันเหลือไม่ถึงเดือนนะ มันขายไม่ทันนะโบ้นะ
คืออันนี้ถามต่อถามต่อก็ในกรณีที่ว่าเอ่อโอเคแหละในเรื่องของต่อไปนี้เนี่ย
อย่าเพิ่งไปฉีกสองเนาะ สิบหกสโมสรในกรณีที่หาเงินมาได้แล้ว อืม
สมมติในกรณีที่ผมติต่างหาได้สองร้อยล้าน ส่วนเนี้ยคือหารสองร้อยเลยไหมสิบหก อ่า
ทีมรวมไปถึงโอเคอาจจะมีทีมที่สองที่สามอะไรก็ว่ากันไป อันนี้ไม่รวม กับสิ่งที่จะต้องไปจ่ายให้กับทีมถ่ายทอดสดเนาะ อืม
โอเคอ่านี่เคลียร์เลย เมื่อวานมีการคุยเรื่องนี้ ซึ่งทางสมาคมกับบริษัทไทยลีกเนี่ย อ่า อ่าครับ
มันมีการแจงค่าจัดการแข่งขันมารู้สึกสามร้อยสามสิบสี่ล้านกับอีก หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเนี่ย ไอ้ราย ครับ
รายจ่ายไทยลีกเนี่ยมันคือ หนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านแปดแสนบาท ส่วนเนี้ย สโมสร สิบหก ทีมไม่ต้องออก
แต่ว่ามีข้อแม้ว่าไอ้ที่ค้างอยู่ประมาณสักสามล้านเนี่ยเดี๋ยวค่อยหมุนกันกำลังรออยู่แป๊บนึง
คือมันก็ต้องเอาเงินตรงนั้นไปใช้ นะครับพูดตามตรงก็ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆจ่ายเอา โอเคครับ
แต่ว่ายืนยันว่าจ่ายก่อนเปิดซีซั่นได้แน่สโมสรก็สบายใจแล้วโบ้
เพราะมันชัดเจนแล้วว่าเฮ้ย ไป หาค่าลิขสิทธิ์อย่างเดียวก็เลยกันว่าเฮ้ยคุณจะจับรวมกันไหมไปต่อ ได้ อย่างเดียวอืม
ซึ่งมันก็เลยกลายเป็นจุดสำคัญที่ว่าอ๋อรู้แล้วว่าถ้ามีเงินตั้งต้นตรงนี้เนี่ย
หามาที่โบ้บอก เฮ้ยหาแค่ไม่ต้องสองร้อยก็ได้นะ หนึ่งร้อยหกสิบล้านคูณสิบหกทีมคนละสิบล้านอืม ครับ
ก็คือเท่าสถานการณ์จากฤดูการก่อนซึ่งในห้องก็จะบอกกันว่า มันไม่เท่านะ
เพราะว่าระดูการก่อนเนี่ยบอกได้สิบล้าน มันยังได้ไม่ครบไง ถูกไหม ใช่
แต่อันนี้ถ้าเป็น๑๖๐ล้านปุ๊บไปหาแล้วตอนนี้มีคนพร้อมจะซื้อแล้ว
มีคนพร้อมจะซื้อแล้วนะครับในราคานี้นะสมมุติถ้าเมื่อกี้โบ้บอกว่าไม่เกินสองร้อยล้านเนี่ย
มีคนพร้อมจะซื้อ มันก็เหลือที่เดียวเนี่ยพูดไปเถอะแต่เขาจะซื้อไม่ซื้อผมไม่รู้ พอจะบอกได้ไหมใคร
มันต้องไปคุยกับทูใหญ่ และกระจายกลับออกมา แต่คราวนี้จุดสำคัญที่สุดเลย
อีกประเด็นหนึ่งที่ที่อันนี้เขาจะซื้อเนี่ย มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงผู้ถือหุ้นหรือกรรมการ
ในห้องประชุมเมื่อวาน เออเมื่อวาน เขาพูดเรื่องนี้กัน อยู่เก้าสิบ เก้า อ่า อะเท่ากับว่าในกรณีสมมตินะติต่าง
รับเงินเพราะว่าไอ้การจดทะเบียนบริษัทไทยลีกใหม่เนี่ย
มันจะมีสองทีมที่คือคือคือไม่คือไม่ใช่ว่าเขาเห็นต่างหรอก
ประเด็นคืออะไรว่าเขาเขาไม่ใช่คนตัดสินใจไง
ว่าก็ไม่ได้ผิดที่สองทีมนี้เขาจะส่งคนที่ ที่ ครับ

ก็กลายเป็นว่าเขาก็จะกลับไปคุย

ผมว่าสิบแปดกรกฎาคมนี้วันอังคารมัดรวมกัน
มันหาเงินง่ายกว่าและเร็วกว่า

วิธีการคือให้สิบหกทีมส่งตัวแทนเข้าไปเป็นกรรมการ

อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สิบแปดกรกฎาคมเนี่ยจะเคาะกัน
ซึ่งเหมือนกับบริษัทไทยลีกยอม

เม็ดเงินจากการซื้อจะไม่เข้าเพราะอะไรป่ะ
เขาอยากให้เงินถึงสโมสรโดยตรง
แล้วเคาะกันโต๊ะเรียบร้อยแล้วว่าจบตรงนั้นว่า
เงินค่าจัดการแข่งขันที่เราคุยกันเมื่อกี้ หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดแปด ล้านเนี่ย
ทางสมาคมกับบริษัทไทยลีกดูแล
เงินที่จะเข้ามาใหม่ที่โบ้ถามแล้วก็แฟนถามเนี่ย

คุณจะไปหวังสี่ห้าร้อยล้านที่มันกลับเข้ามาในปึ้งเดียว
ถ้าอย่างนั้นคุณโดนแฟนบอลด่านะว่ามันเป็นเกมนะที่ผ่านมา
ซึ่งอันนี้จบไปเลยตัวเลขนั้นเอาตัวเลขที่สามารถเป็นไปได้
และก็เหลือแค่เจ้าเดียวซึ่งคงไม่ต้องปิดบังกัน
ผมก็คิดว่าเขาน่าจะซื้อ นะครับ ครับ
เพราะว่าคุณขจรก็เป็นเจ้าของทีม ทูแบงคอก
ซึ่งมันก็อยู่ในวังวนตรงนี้เหมือนกับช่วยกันตั้งไข่
แล้วก็ทำโมเดลนี้ เหมือนกับลองผิดลองถูกไปเลยว่า
ไปได้ไหมถ้าไปได้ปีหน้าเวลาแยกออกมาทำบริษัทไทยลีกใหม่
มันจะได้จบแต่ถ้าเกิดคุณแตกแถวตอนนี้เนี่ยฤดูกาลหน้า
คุณก็ยังเปิดบริษัทไทยลีกใหม่ไม่ได้ ถูกไหม ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย ใช่ อืม ใช่
มันจะจบแล้วคราวนี้คุณใช้เส้นเส้นทางตอนนี้ระหว่างทางคุณหาเงินไม่รอเลย
อันนี้อันนี้คือเส้นที่สโมสรจบกับบริษัทไทยลีก แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอล ครับ
ซึ่งผมว่าไม่น่ามีประเด็นวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้
อีกหนึ่งประเด็นคือเรื่องสิทธิประโยชน์มากกว่า ที่มันจะต้องทับซ้อนอีกส่วนหนึ่ง
จากแพนบีมีเดียซึ่งอันนี้ก็ต้องพูดให้ฟังกันตามตรง
มันมีเรื่องของสิทธิประโยชน์ที่เป็นสปอนเซอร์ อันนี้ผมไม่ติดใจ ครับ
พอสปอนเซอร์เข้ามาเนี่ย เข้าสมาคม เข้าบริษัทไทยลีกอ่า ครับ
ก็เดี๋ยวตรงนี้พอเงินเข้าแล้วสโมสรเห็น ก็เดี๋ยวดูว่ามันจะเหลือยังไงครับ
ถ้าคูณหารปุ๊บตรงนี้เหลือปุ๊บก็ต้องคืนเป็นต้นทุนให้บริษัทไทยลีก
เขาเอาไว้จ่ายเงินค่าจัดปีหน้าหน่อยเพราะเขาจะไม่มีเงินค่าจัดแล้วนะโบ้ถ้า
ถ้าเราหาเงินได้แค่สองร้อยที่อย่างที่เราคุยกันนะมันจะเหลือแค่สี่สิบล้าน
สมมุติว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ให้คนละสิบ สี่สิบ ล้านคืนเข้าไปมันจัดไม่พอในปีหน้า
อยากรู้ทิศทางหน่อยพี่เจเอ่อทีสองทีสามอย่างเงี้ยคือเมื่อวานบิ๊กออสเขาบอกว่า

คือจริงอย่างปีแล้วอะมันทีสองมันถ่ายหมดนะโบแล้วก็ ทีสามมันถ่ายรอบแชมเปี้ยนลีกอย่างเงี้ยใช่ ถูกต้อง
ที สอง เนี่ยมันน่าจะออกมาเป็นทิศทางไหนผมว่าผมว่าตลาด ที สอง มันก็คนดูเยอะนะ
แล้วก็เออไปใน channel ส่วนตัวด้วยก็วันนี้เล่าให้ฟังกันผมว่าค่อนข้างเคลียร์จากที่ปั๊บไปหน้า งานมา เขาก็บอกว่ามันจะเหลือเงินอีกส่วนหนึ่ง คือเงินค่าจัดการแข่งขันเนี่ยมันสามร้อยสามสิบสี่ อ่าจุดอ่าเท่าไหร่จำไม่ได้นะ เออประมาณนั้นครับ อืม อืม อืม ครับ อืมประมาณ
หมายถึงถ่ายทอดทุกนัด มันจะลดการถ่ายทอดลงอ่าถ่ายทอด
ผมคิดว่าอัตราคงจะเป็นอย่างที่ปั๊บบอก
ผมว่าน่าจะเหลือสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์หวังว่านะ
เพราะถ้าถ่ายน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าไม่ไม่ work กับหลายทีม
แต่เขาก็บอกว่าแล้วคุณจะทำยังไง
เพราะถ้าเกิดว่าเงินสปอนเซอร์มันหาไม่ได้ตอนนี้ครับ
มันต้องลดการถ่ายทอดเพื่อเอาเงินที่เหลือจากการถ่ายทอด
มาจ่ายให้กับสโมสรไง จะได้ทุกทีม
ซึ่งเงินเขาก็ถามว่า ไทยลีกสองเนี่ยได้ปีละสามล้าน

รู้สึกว่าจะได้ครบแล้วครึ่งหนึ่ง ถ้าได้ล้านห้าเนี่ยจะโอเคไหมแต่ว่าทางสมา
คมยังไม่ได้ตอบแค่บอกว่าเดี๋ยวจะมีเงินให้ ครับ ไอ้ ดู ดูแล้วกดไปตรงไหนก็เจ็บไปหมด คือโอเคแหละ เมื่อไทยลีกหนึ่งมันเดินไปต่อได้อืม
ในกรณีถ้ามันเป็นไปอย่าง ที่พูดเนาะ ไม่ว่าจะจัดการแข่งขันถ่ายทอดสด ครับครับ
ที่พอมันไม่มีถ่ายทอดสดเนี่ย โอ้โห นี่ผมบอกได้เลยว่าบันเทิงนะ
ใช่ ขนาดมีถ่ายทอดสดเนี่ย ยังแบบ บันเทิงมากหนักเลย
โอเคมันมีเรื่องของเอ่อโดยเฉพาะในเกมการแข่งขันแล้วกันเนาะ พูดได้พูดได้
มันมีในเกมการแข่งขันที่โอเคแหละว่าเอาเป็นว่าบางเกมที่มัน ถ่ายทอดสด
ขณะถ่ายทอดสดเนี่ยมันดูแบบแปลกๆเนาะกับ ผลการ แข่งขัน การเล่นหรือว่าเอ่ออะไรต่างๆนะ เออ เข้าใจ ค้าน สายตา
ยิ่งไม่มีการถ่ายทอดสด ออกมาเนี่ย มันจะทำให้คุณภาพ แล้วก็การควบคุมเนี่ย มันจะยากขึ้นอีก อืมอืม

มีตีกันทำไง ลงโทษยังไง ต้องมีคนถ่ายไหมหรือว่าถ้าไม่มี ใครถ่าย อ้อ อืมเออ อา

เอากล้องจากสื่อมวลชนผมก็มั่นใจว่าสื่อมวลชนคงไม่ได้ไปเจาะถ่ายทุกเกม ใช่ ถูกต้องอืม
จากแฟนบอลก็ไม่รู้ว่าถ่ายตอนตอนเหตุการณ์เริ่มหรือเปล่า
หรือไปถ่ายตอนปลายเหตุก็กลายว่าภาพที่เราเห็น

บางทีมันเริ่มเหตุการณ์ไปก่อนไม่ได้ถ่ายต้นเหตุ
ไปถ่ายตอนปลายเหตุกลายเป็นเฮ้ยไอ้คนที่เราเห็นผิดเลย

ไอ้เคสที่ฟันศอก ที่ อิสราเอลใจบุญอย่างเงี้ย เออ
ซึ่งถ้าไม่มีถ่ายทอดสดโอ้โหเป็นคดีใหญ่เลยใช่ไหมพี่โบ อ่า
ใช่ โดน แบนกันไป ก็ โอ้โหถือถือว่าเนี่ยข้อความของคุณกิติพัฒน์เนี่ยก็ถามว่าอืม อืม นะครับ ครับ
นับว่าตกต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์บอลไทยหรือยังครับ
ให้สโมสรไปถ่ายกันเองแบบนี้ อ๋อ
จริงๆเขาว่าถ้าเราตีความตอนนี้มันก็คือจบมันจบสวยแล้ว คืออืม
คือไอ้ยี่สิบเจ็ดมิถุนาเนี่ยคือสโมสรไทยเองใช่ไหม

แต่เมื่อวานเนี่ยคือผลิตสัญญาให้แล้ว อ่า อืม
สัญญาณมาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ว่าสโมสรต้องมาคุยกันว่า

ซึ่งตอนแรกเนี่ยทุกทีมเนี่ยต่างคนต่างมาจากคนละที่ไงโบ้

บุรีรำก็มองว่าเฮ้ยผมก็มีชนะของผม

คือเขาไม่ได้สนใจไทยลีกถึงขนาดที่จะเอามาก็กลายว่า
คุณเนวินก็เลยบอกว่าเอางี้ไหมเรารวมกัน
เรารวมกัน อ่าก็ดึงมาแล้วก็น่าจบนะพอจบแบบนี้เนี่ยมันสวยแต่ถามว่า ครับ
มันตกต่ำที่สุดไหมเนี่ยมันก็ต้องก็ต้องยอมรับว่าถ้าเรามองจากจุดที่มัน
จากเป็นศูนย์แล้วมันได้เงินมาเนี่ยสมาคมชุดนี้ควรจะมองในเรื่องของการต่อยอด ครับ
หรือว่าคงสภาพไว้ให้มันได้เท่าเดิม ซึ่งแค่คงสภาพให้มันได้ปีละยี่สิบล้าน อืม
งวดล่าสุดคุณจ่ายไปหกหมื่นกว่าบาทเนี่ย ผมว่าแค่นี้คุณก็
อ่านว่าผมอายแล้วกันผมอายแทนแล้วกันอย่างนี้ดีกว่าเออไม่เป็นไร นะครับ เอาวลีใครมาพูดครับ อืมมันเอ่อ
แน่นอนในเรื่องของบริหารเนาะมันก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่าถูกวิพากษ์วิจารณ์
วันนี้คุยกันจริงๆผมว่าฟุตบอลไทยเนี่ยไม่ได้อยู่ในขั้นของเขาเรียกว่าตกต่ำ
ว่ากระแส ยังได้ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีอย่างที่บอกไปก็อืม
ในฟุตบอลถ้วย หรือว่าในแมตช์ ไทยลีกที่ ได้รับความสนใจ
เป็นแมตช์ที่ดีเขาเรียกว่า มีผลนะนะครับบุรีรัมย์เองเจอกับเมืองทอง อืม
หรือว่าท่าเรือเนี่ยก็แฟนบอลเต็ม ห้าพันกว่า ใช่ ใช่
ซึ่งจริงๆ ผมว่ามูลค่ามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นหรอก ใช่
แต่ในเรื่องของการบริหารตรง เอ่อ ลิขสิทธิ์ตรงนี้มากกว่า
การบริหารของ เอ่อ สมาคมด้วยนะครับ ภาพลักษณ์ที่มันออกไป นะครับ ใช่
ต่างๆนานาที่มันเคยเกิดเหตุ มันก็ทำให้ผู้สนับสนุนเองอืม
หรือว่าคนที่เคยทำงานร่วมกันเนี่ย อันนี้เราไม่รู้เนาะ
ไอ้ก็ไม่อยากไปกล่าวหาว่ามันเป็นยังไงแต่มันก็แสดงออกมาว่า
มันเป็นไปได้ไงที่ คนจะมายื่นแค่สิบล้าน
มันยื่นห้าสิบล้านแน่นอนทุกคนก็ต้องคิดว่ายื่นเหมือนมากวนอะ อะถูกไหม อืม
ยื่นเพื่อให้มันไม่เกิดดีลนี้ยื่นตามกระบวนการใช่
ว่ามันเป็นเรื่องเรื่องการเมืองเนี่ยเราก็บอกว่าเฮ้ยโอเค
แต่ว่าในมุมที่โบบอกในการบริหารจัดการของบริษัทไทยลีกเนี่ย
เฮ้ยคุณคือบริษัทที่เป็นเหมือนกับเป็นเอกชนที่ทางฝั่งของสมาคมเนี่ยเขาจัดตั้งขึ้นมา
เพื่อที่ให้คุณมาดำเนินธุรกิจ เพื่อที่จะให้มัน
จะบอกว่าไม่ต้องแสวงหาผลกำไรก็ได้แต่อย่าให้มันขาดทุนขนาดนี้
หลายสปอนเซอร์เขาก็ต่อเนื่องมานะครับคือคุณก็แทบจะไม่ได้ได้ไปหาสปอนเซอร์ใหม่ๆ
หรือแม้แต่เจ้าในการถ่ายทอดสดทรูวิชั่นเขาก็อยู่มาอย่างต่อเนื่อง
คือถ้าเราอยู่แล้วเป็นมหามิตรในมุมธุรกิจมันต้องจ่ายเงินกันอยู่แล้ว
แต่ว่าที่ผ่านมามันทะเลาะกันเยอะเกินไป
มันทะเลาะจนรู้สึกว่าภาคเอกชนเขารู้สึกว่าเฮ้ย
เขาไม่ได้อยากจะเจรจาแล้วก็ให้เงินไป
โดยที่เขาไม่รู้ว่าสโมสรจะได้รับรู้ไหมว่า

มันเลยเป็นที่มาที่ประชุมเมื่อวานว่าเฮ้ยมันต้องมี ในสิบหกทีมเนี่ย
เข้าไปเป็นกรรมการของบริษัทไทยลีกทันที
ถึงจะเกิดการจ่ายเงินหรือว่าซื้อสปอนเซอร์

ต่อฤดูกาลเนาะเพื่อที่จะสนับสนุน

ตัวเลขเองหรือรู้ว่ามันจะจบไม่จบ

คือสโมสรไม่รู้เลยนะว่ามันมีปัญหาตอนไหน
กลายว่าพวกเรานักข่าวเนี่ยเหมือนสะกิดกันไป จนจนในช่วงที่
ตอนที่เขาเปิดให้ประกวดราคานั่นแหละคือปัญหาแล้ว
และเขาควรจะแจ้งสโมสรโดยตรงว่ามันมีปัญหาแล้วนะครับ ครับ
มันจะได้ช่วยกันแก้เร็วกว่านี้ไม่ใช่มาประชุมกันแต่ตอนที่มันเหลือสักไม่ถึงเดือนอะไรอย่างเงี้ย
คืออ่าปิดรับสมัครวันที่สองมิถุนายนเนาะเท่ากับ ว่าเอ่อการประกวดราคาต้องจบวันที่สองมิถุนายน อืม
จริงๆเอาเป็นว่าตามข่าวหลังจากวันที่สองแล้วเนี่ยเราเองยังมีข่าวที่ เป็นแหล่งข่าวของเราที่เชื่อถือได้ครับ
ครับแล้วกันว่ามันมีการยื่นที่จริง ๆ แล้วเนี่ย ก็รู้แล้วจะเป็นใครแล้วนะ
ไม่ใช่ว่ายื่นห้าสิบนะ เข้าใจไหม อ่ามันเป็นยื่นที่สามารถจะจ่ายได้ห้าสิบห้าล้านห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบล้านแล้วกันสมมติ อืม ใช่ มากกว่า ใช่ เรา
อย่างที่มีข่าวเอาตามข่าวของพี่ออสก็ได้เนาะ วีออ สก็ได้ว่ามันมีการยกเลิกดีล อืม พี่ออด พูดอืม
แต่โอเคอันเนี้ยในเรื่องของการ ประเด็นนอกเนี่ยมันก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ
แต่ประเด็นจริงๆนะ ถามว่ามิถุนากรกฎาสิงหาเตะคุณมีเวลาประมาณ สองสาม เดือน

ไอ้เรื่องนี้จริงๆมันควรที่ต้องผมไม่รู้ว่าหลักสากลเป็นยังไงนะ
มันควรจะต้องจบตั้งแต่กุมภาพันธ์ไหมหรือว่า มกราคมหรือว่าปีที่แล้วไหม อา
ไอ้ช่วงพักเบรกของไ ทยลีกอะ อะ ตอนช่วงช่วงฟุตบอลโลกอะคุยกันให้จบว่าจะเอายังไง ใช่ผมว่าต้องอย่างนั้นครับ อา
ใครจะเป็นคนซื้อ มันต้องมีระยะการทำงานที่เอ่อเผื่อ กรณีอุบัติเหตุ ขึ้นมาอา แบบนี้
ใช่มันจะได้แก้ไขทันไงเพราะว่าพอคุณประกวดราคาสองมิถุนานั่นหมายความว่า
คุณชัดแล้วว่าเฮ้ยมันมีปัญหาลิขสิทธิ์แล้วพอคุณจะไปหาเจ้าอื่น
ไม่มี วันนี้มีใครบ้างอะหมดแล้วถ้าในไทยถูกป่ะ อืม
ข้ามไปที่เมืองนอก Eleven Sport ที่ว่าแน่ ๆยัง ยังปิด เจ๊งไปแล้ว โอ้โห ไม่ ไม่ อืม
เขาขอเวลาเป็นปีครับเพราะว่าเขารู้ตัว ช้า ซึ่ง
เอาจริงอ่าอย่าง สามปีอะสามฤดูกาล

ปีต่อปีเนี่ย มันมันก็ทำงานยากเนาะ โอ้โฮ ยาก
โอ้แล้ว เวลาเขาคุย เนี่ยเขาเขาคุยอย่างที่เราคุยกันเนี่ยแหละว่า มัน ทำงานยาก
เวลาเซ็นสัญญาเนี่ย ก่อน หนึ่งร้อยยี่สิบ วันก่อนสัญญาจะต้องจบเนี่ยต้องจบแล้ว
แต่ของเรา ไม่ใช่ไงจน ปล่อยล่วงเลย สัญญา หมด แล้วไม่ได้เซ็นอืม มันรนมา เรื่อยๆอะอืม
จบฤดูการที่สองเนี่ยฤดูการที่สามยังไม่เริ่มเนี่ยเขาคุยสัญญาใหม่ที่จะต่อกันแล้ว อืม
คือมันต้องคุยเพื่อปรับกันตรงนั้นว่าเฮ้ยติดขัดอะไรกันบ้าง
คือผมว่าจริงเขาคุยนะคือเราจะบอกว่าบริษัทไทยลีกโอ้คงนิ่งไม่ใช่อย่างนั้น
เอาคำตอบจากจากผู้ประมูลไม่ว่าจะเป็นหน้าเก่าหรือคนที่คิดว่าจะเข้ามาใหม่เนี่ยครับ
มันก็ต้องชัดแล้วก็จริงเขาไปคุยกับหลายเจ้ามาเนี่ย
เขาก็พร้อมจะเปิดทางให้กับเจ้าใหม่เข้ามาถ้าเสนอราคาที่มากกว่า
แต่ว่าเหมือนกับคุณอาจจะไปรอตรงจุดนั้นมากเกินไปอะไรอย่างนี้
ซึ่งนี่แหละมันก็เลยเป็นปัญหาที่มันแก้ไม่ได้แล้ว
ภาระก็เลยผลักกลับมาที่สโมสรแต่ผมยังเชื่ออย่างที่โบ้บอกว่า
มูลค่ามันยังมีแล้วมันไม่ได้ต่ำลงเพราะว่าถ้าเราดูเนี่ย
คนก็จะบอกว่าสมัยทูมันคือโอ้ไปถึงหลักพัน สองร้อย ล้านพันห้าสิบล้านนะ
ไล่มาตั้งแต่เฉลี่ยปีละพันห้าสิบล้าน
แพ็คเกจนี้ซื้อมาในช่องทางเดียวในราคา หนึ่งพันห้าสิบ ล้าน
คุณลองไปดูยุคนั้นที่บอลไทยบูมก็ถือว่าราคาไม่เยอะแต่เหมาะสม
จากที่บอกว่ามันรวมทีมชาติเข้าไปด้วยไง ทีมชาติรวมเข้าไปด้วยแล้วรวมทั้งลีกสองลีกสาม ครับ
ที่เหลือคือครบหมดแล้วก็ไม่มีทีมชาติ แยกออกมา มันก็เลยทำให้ยุคนี้คนอาจจะบอกว่าโหราคามันร่วงไปเยอะ ครับ
ผมว่านี้มันน่าจะทำให้โมเดลในการขายมันมันดูยืดหยุ่นมากยิ่งขึ้นด้วย
เป็นบทเรียนใหญ่นะครับเพราะว่ามันควรจะแบบทุกช่องมีโอกาสในการถ่าย
ช่องที่ได้ถ่ายทีมชาติเขาก็อยากถ่ายช่องเขาช่องเดียวอันนี้เราเข้าใจได้
เพราะว่ามูลค่ามันก็จะสูงตามที่คนจ่ายอยากจ่ายแต่ของลีกเนี่ย ผมว่าถ้าใครเขาช่วยจ่ายแล้วมันบูม
แล้วมันถ่ายแบบซับซ้อนกันได้เนี่ยแล้วทางคนที่เขาเข้ามาซื้อเขายินดีอะ
ผมว่าขายไปเถอะ มันมันจะได้กระจายช่องทาง อืมไม่งั้นมันก็จะอยู่แบบเนี้ย อืม ใช่
แล้วมันก็ทำให้คนหาสปอนเซอร์ก็ลำบากอย่างอย่างตอนนี้ สิ่งที่มันจบในห้องประชุมอีกหนึ่ง
เรื่องที่เราต้องแจ้งให้ทราบก็คือว่า ถ้าเกิดว่าทางฝั่งของสมาคมบริษัทไทยลีกหรือแพนบีเนี่ย
ร่วมกันในการจัดการและผลิตสัญญาณส่งให้กับสโมสรได้เนี่ย
มันก็จะง่ายในการที่เขาจะขายสปอนเซอร์ฝั่งเขาด้วย
เพราะว่าอย่าลืมว่าแพนบีก็ต้องขายสปอนเซอร์เพื่อเอามา ให้สโมสรและทีมชาติด้วย ให้สโมสร
เพราะเขาก็มีคอมมิตกันในฐานะผู้ดูแล เหมือนดูแลสิทธิประโยชน์ให้กับทางสมาคมอยู่แล้ว ครับ
ก็ดีผมว่ามันจะได้หา อ่าสองทาง หาอ่าน้ำใหม่ๆนะครับ จริงๆมันผูกขาดมันอย่าเรียกว่าผูกขาดเลย สองทางไง เออ อืม
ในกรณีที่วันใดวันหนึ่งที่มันเกิดอย่างเงี้ย มันเป็นมันเป็นเคสที่ อะก็ฉันให้เท่านี้ก็ฉันจะให้เท่านี้ ใช่
ทั้งที่เขาจริงๆผมผมรู้ว่า จริงๆเขาประเมินได้ว่าราคาจริงมันควรที่จะต้องเป็นยังไง อืม ถูก
เท่ากับว่าตรงนี้เป็นบทเรียนสำคัญมากๆ นะของ ฟุตบอลไทยเลยก็ว่าได้นะ อ่า
อา สำคัญผมว่าการตลาดมันก็ต้องสำคัญ มันก็ ต้องทำงานควบคู่เออ
ไม่งั้นคุณก็จะโดน กดราคาลงไปอยู่ดี อื
เขาคิดเป็นคู่เลยนะว่าถ้าเฉลี่ยแล้วเนี่ยไม่ว่าเขาจะเอาไปลงแพลตฟอร์มไหนเนี่ย
ที่เก็บเงินสมาชิกมาเนี่ยซึ่งรูปแบบมันก็จะเหมือนสมัยนี้ที่
แต่เขาก็เก็บเป็นภาพรวมใหญ่เพราะว่าช่องเขามีอย่างอื่นให้ดูด้วยไหมหลายช่อง
ไม่ใช่แค่ฟุตบอลมีบอลนอกอะไรก็ว่าไป ตอนนั้นเฉลี่ยมา
ฟุตบอลไทยลีกหนึ่งคู่หนึ่งอะ สามล้านหนึ่งแสนกว่าเกือบสามล้าน
สองนะ แต่นี่คือเฉลี่ยนะโบนะคือจริงว่ามันมูลค่าทีมใหญ่เรตติ้งมันดี สูงมาก
แต่พอมาถัวทุกทีแล้วเนี่ยมันจะตกคู่หนึ่งอะสามล้านหนึ่งแสนกว่า
อย่างเงี้ย อ่า พี่โบ๊ทพี่เจว่าทำให้บอล บอลไทยมันจะดีขึ้นไหม
ในมุมว่าให้สิทธิสโมสรไป หาเงินกันเอง

ในมุมมองเนาะ เอ่อผมว่ามันควรจะต้อง ครับ
มันเป็นไอเดียที่ดีในการเอา สิบหก ทีมมาบริหาร
แต่เชื่อไหมว่า สิบหก ทีมเนี่ย เอ่อ เขาคง เขาบริหารทีมของเขาก็สาหัสอยู่เนาะ
ไอ้ทีมเก่งๆในการบริหารเพื่อที่จะเป็นการตลาด
ใน การที่จะเป็นทีมนำในการที่จะมีความนิยมเนี่ยครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ โอเค สิบหก อืม
ทีมเอามาคิดเอามาออกเสนอไอเดียอันนี้ดี

ของ อ่า การตลาดอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเรื่องของเนี่ย
มันควรจะต้องมีตัวกลาง คุณระดม ระดมความคิดมา
ผมว่าคนในในฟุตบอลเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ

ทีมชาติก็ทีมชาติคุณก็ คุณก็อยู่กับเรื่องฟุตบอลไป ครับอื
เรื่องของคนการตลาดคุณก็ต้องให้การตลาดถูกไหมไอ้
ทุกอย่างมันต้องถูกสร้างโดย เอ่อ ผมว่าเป็นโครงสร้างที่มันชัดเจนอะ เออ

อันนี้มันคือเรื่องสำคัญมากเพราะอย่างที่โบ้พูดเมื่อกี้เนี่ย
เขาทำแน่ในบริษัทใหม่แต่ว่าตอนนี้ในเมื่อคุณคุณต้องเดินหน้าแบบนี้
เพื่อให้เอาเงินเข้ามาเนี่ยอย่างน้อยคุณเข้าเป็นกรรมการเนี่ย
คุณจะเริ่มเห็นแล้วว่าปัญหาในการจัดการของบริษัทไทยลี
สมาคมเนี่ยในมุมเขาที่เขาบอกว่าเขาไม่ล้มเหลวเนี่ย
มันใช่ไหมเมื่อคุณเข้าไปแล้วหรือว่ามันติดขัดปัญหาตรงไหน
แล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพอคุณแยกออกมาตั้งเนี่ย
คุณจะรู้แล้วว่าอ๋อถ้าปัญหาเป็นอย่างนั้นถ้าเขาแก้ไม่ได้เดี๋ยวเราออกมาตั้งเอง
ก็หาคนที่ใช่อย่างที่โบ้บอกเอามาทำซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยเรื่องนึงว่า
ฟุตบอลอย่างแรกเลยวันนี้มูลค่าเนี่ยมันจะเกิดไม่เกิดเนี่ย
เราลองย้อนไปดูนะยุคก่อนหน้านี้มันเกิดเพราะอะไร
เพราะผลงานผลงานมันดี ผลงานในสนามมันคือเรื่องแรกของการแข่งขันกีฬา
ถ้าประสบความเร็จนะเดี๋ยวสปอนเซอร์วิ่งเข้ามาเองแหละ วิ่งมาเอง
มันก็ทำให้สปอนเซอร์ก็รู้สึกว่า เออผมอยู่กับคุณผมผูกพันกับคุณ
แต่ผมจะจ่ายไม่เท่าเดิมนะเพราะผลงานคุณมันยังไม่ได้ดีมาก

อันนี้จุดสำคัญที่เราต้องไปคือคนที่หาเงินเข้ามาต้องเก่งในตอนหาเงินช่วงวิกฤตด้วย
ซึ่งณวันนี้มันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตอนวิกฤตเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าสอบตก
อันนี้ต้องพูดตามตรงแล้วก็ภาระผลักกลับมาให้สโมสร
มันก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าเฮ้ย อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องแบกรับแล้วก็ต้องเข้าใจว่าคุณหมดเสถียรภาพในการบริหารจัดการแล้ว
คือในองค์กรองค์กรหนึ่งเนาะมันไม่ใช่เพียงแค่ว่าเอ่ออะในสมาคมเนี่ย
มันก็ต้องมีองค์กรแบ่งแยกเป็น unit unit ที่เป็นฝ่ายฝ่ายฝ่าย อ่า
ในแต่ละฝ่ายมันก็ต้องมีคนที่เป็น expert เป็น คนที่ทำงานได้ดีอะ expert หรือมีความรู้ในฝ่ายฝ่ายนั้นเนาะ
พอบางที อ่า ยกตัวอย่างเนาะ ต่อเนื่องจากพี่เจ ในฝ่ายที่สมาคม อะ สมมติ อะ เรื่องของผลงาน
อันนี้เป็นฝ่ายของผลงานเนาะผลงานเราแพ้เวียดนามแพ้ทุกชุดอย่างเงี้ย ในยุคชุดเด็กเงี้ย อืม
เท่ากับว่าไอ้ product ตรงเนี้ยมันไม่ได้ขึ้นห้างแล้วเนี่ย มันเกิดจากอะไร เอาเอาโทษที
คุณจะขายของขาย product เนี้ยให้ไปอยู่ในห้างได้ แต่ product อันนี้มันยังไม่ดีเลย อืม
ถูกไหมมันก็มันก็จะมันก็จะค่อยๆเป็นทีละ step step ไป นะครับทีมชาติชุดสิบเก้าอ่ายี่สิบอะไล่กันมาเนาะ ใช่ครับ อืม
ชุดใหญ่พอมันไม่ดีเนี่ย ผลิตภัณฑ์คุณไม่ดีเนี่ย มันก็ไม่ได้ละ อืม
สิ่งสำคัญฟุตบอลมันคือเรื่องของผลงานใช่ไหมใช่ไหม ล่ะ ผลิตภัณฑ์คุณไม่ดี ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
เมื่อก่อนมันอยู่ในห้าง ตอนนี้คนออกมาขายใน เขาเรียกว่าอะไรอ่า ร้านค้า อะอ่า ร้านของชำอะเป็นร้าน ธรรมดา มัน ก็ไม่เหมือนเดิมอืม มันคือเรื่องจริง
เพราะมันคือรายการที่สปอนเซอร์เข้ามาปุ๊บอะเขารู้สึกว่ามันมีโอกาสประสบความสำเร็จ เพราะคน
มันดีชุดตอนที่อ่าที่โคสิโก้มาทำอะมันดีเพราะว่าตอนนั้นมันเข้ารอบ
สิบสอง ทีม มันก็กลายเป็นสปอนเซอร์ก็วิ่งหาหมดเลยมันก็เลย ครับ
กลายเป็นง่ายนี่แหละมันต้องแก้สองเส้นอย่างที่โบ้บอกตอนนี้
คุณต้องแก้เส้นผลงานให้มันดีซึ่งตอนนี้เส้นผลงานเนี่ย
คุณก็ไม่ได้ใส่ใจมันจนในที่สุดยอดปีละมิตรทีมชาติ
ชุดใหญ่มันก็แกว่งแล้วเยาวชนเนี่ยมันลูดมาจนจนจนจน
หนักนะครับ ซีเกมก็ไม่ได้มาตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด มันก็
ไม่น่าเชื่อเห็นไหมว่ามันจะเกิดขึ้นแล้วคุณจะบอกว่า
เฮ้ยแต่ก่อนเจอระดับอาเซียนคุณ เออ มันก็มันก็ ก้าวข้ามให้ได้ ยังก้าวไม่ได้
เป็นแบบวาธกรรมทุกอย่างที่มันแบบพูดออกมามันก็เนี่ยมัน
ทำร้ายทำร้ายยอมทำร้ายตัวท่านเองนะครับก็
นะครับแล้วก็ผลงานก็ไม่ได้แย่อะไร เนาะแต่ มองเป็นองค์รวมสิ อืม

ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก ถ้าเออ อะผมผมไม่พูด ถึงซีเกมเลยนะ
ผมไม่พูดถึงซีเกมเลยฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกชนะกี่เกม
แล้วผลงานเป็นไปตามก่อนหน้านั้นไหม

โรงแรมได้ราคานี้เก็บตัวซ้อมได้แก๊ปขนาดนี้

มันถึงทำให้การเก็บตัวเรียกนักกีฬามันสามารถไปต่อได้
อันนี้มันก็กลายเป็นว่าอำนาจในการจัดการสมาคม
ถึงขนาดที่คุณต้องให้มาดามแป้งนะครับ
เลือกโค้ชด้วย ที่เขาอยากจะทำงานด้วย

ที่เจหรือเช็คที่เดินทางมาไทยจากญี่ปุ่นเนี่ย มีดราม่าเห็นไหม

ต้องเป็นหน้าที่ใคร มาดามแป้ง ผู้จัดการทีมหรือว่าสมาคม อ่า ซึ่งตรง นี้มาดามแป้งเป็นคนจับ อ่า ก็ส อยู่ใน สโมสร อาชีพเนี่ยปีที่เก้านะคะก็ยังไม่ เคย เจอ เพราะว่าสมาคมต้องเป็นคนจองอะโอเค เรื่องเงิน อืม
นะ คะแต่ก็ คิดว่า มันก็ต้อง มีอะไรที่ เปลี่ยนแปลงไป แล้วก็ต้อง จะต้องเดิน ต่อไปให้ ได้ นะคะ แล้วก็ อยู่ในวงการ ฟุตบอลมา นานนะคะ มาดามแป้งเข้ามาดูแลเนี่ย ถามว่าติดต่อนักกีฬาเองไหมเขา คงคุยกัน แหละแบ่งหน้าที่กันแต่ว่าสุดท้ายตอนที่จะต้องจะต้องทำเรื่องที่จะต้องจองนู่นตอนนี้ผ่านเนี่ยผม ดีลเขาก็ดีลครับ
มันก็ต้อง มีเจ้าหน้าที่สมาคมช่วย ประสานบ้างนะเพราะ ไม่งั้นเนี่ย สรุปแล้วคือ คุณมีหน้าที่ ทำอะไรอะ ถูกป่ะถ้าคุณจะให้ทางนี้จัดการทั้งหมดเพราะว่าเงินส่วนหนึ่งเขาก็จัดการให้จนผมว่ามันจริงๆมันมีบางประเด็นด้วยซ้ำไปว่าผมว่ามีปัญหามาแล้วด้วย ก็ ก็ ใจหายแล้วก็ไม่อยากให้เกิดเหตุและคิดว่า ก็ไม่แน่ บางทีในการ เกิดแบบ นี้เนี่ยมัน ก็อาจจะ
ว่าถึงขนาดว่าเฮ้ยมันจะทุกอย่างมันก็คงไม่ใช่ ครับ
คุณก็ต้องออกแล้วก็ดูแลกันบ้างนะครับ
มันเป็นวาธกรรมเหมือนกันนะเรื่องแชมป์อาเซียนเนี่ยบอกตรงเพราะว่าอะไรป่ะ

แชมป์อาเซียนมันก็เหมือนกับได้ไปก็มีประโยชน์ อุ้ยผมว่ามีนะ
แต่ผมบอกให้นะว่าคุณจะดูถูกไอ้ผู้ชาติในอาเซียนเนี่ย

คือ ผมจะพูดอย่างนี้ ว่าผม ย้ำ ทุก รายการเนาะ ก็ยังไม่เคยเจอ เรื่องแบบ นี้นะ คะแต่ก็ คิดว่า

ผมว่าทุก รายการมัน มี ความสำคัญในการพัฒนา ตัวเอง ทั้งหมดนะ อืม มานานนะ คะ มันก็ ก็ ใจหายแล้วก็ไม่ ใช่
อยู่ ที่ว่าอะไรไหมอยู่ที่ ว่าคุณน่ะ ให้ความ สำคัญรายการนั้นแบบไหน แต่คิดว่า ก็ไม่แน่ บางทีในการเมืองแบบนี้เนี่ยมัน ก็อาจจะอืม
ต่อให้คุณจะเอาชุดที่ชุดใหญ่สมมตินะซีเกมเป็นชุดใหญ่

ปัญหาคือว่าคุณเตรียมตัวของคุณในรายการแบบนี้ยังไง
คุณทำเพื่อที่จะต่อยอดจากรายการนี้ได้แบบไหน มากกว่า อืม

โอเคในเรื่องของแชมป์เนี่ยมันก็อ่ามันก็ภาคภูมิใจเนาะทุกคนไม่ ภาคภาคภูมิใจอยู่แล้ว อา
แต่ในแง่ของการต่อยอดของรายการนี้เราได้จากเราได้อะไรจากรายการนี้

หรือว่าจะเอาสัก แปดครั้งติดต่อกันผมก็ยินดีที่มันจะได้แปดครั้งติดต่อกันแต่

ถ้าแปดครั้งติดต่อกันแต่ถ้ามันไม่มีพัฒนาการที่มันดีขึ้น
หมายถึงว่าทีมชาติไทย ไปในระดับเอเชีย ที่เติบโตขึ้น
หรือว่า สามารถที่จะไปอะมองไกลๆไประดับโลกได้ อืม
มันไประดับโลกได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่าเพียงแค่หาเงินได้จากแค่ในประเทศนะ
ถ้าคุณพัฒนาทีมชาติเนี่ยเอาง่ายๆคุณจ้างอาร์เจนตินามา คุณต้องจ่ายอาร์เจนตินาเท่าไหร่

คุณมานะ แล้วก็มีค่าตั๋วเครื่องบินให้คุณนะ มีค่าที่นอนให้คุณนะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ
ใช่ระบุในสัญญา ถ้าคุณไม่มาเราก็ต้องจ่ายคุณในอีกเรทหนึ่ง ครับ
อืม เพราะว่ามันมีผลกับอะไรไหมกับคนที่บางคนเขารู้ไว้มาเขาก็ไม่ซื้อบัตร อืม
ไม่มีธีรศิลป์อย่างเงี้ย เราก็เหนื่อยนะถ้า เจอกับเวียดนามหรือเจอกับอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเราก็ หนักหนักจริงๆ ใช้ชุดเดิมๆมาตลอดอยู่แล้วอะแล้ว ชุดใหม่ๆ เออ อืม อืมอืมมันมันมันมันก็สะท้อนให้เห็นแหละ ว่าว่าในสถานการณ์ที่แบบเราบอกว่าเฮ้ยอาเซียนคัพมันไม่สำคัญสำหรับคนบางกลุ่มผมมองว่าจริงมันสำคัญทุกอันแหละ ครับ
แต่ว่าถ้าเราเราต่อยอดมันเป็นแล้วเราแล้วเราให้ข้อมูลที่มันถูกต้องกับแฟนบอล
ว่าเฮ้ยรายการนี้เราทำเพื่ออะไรทำเพื่ออะไรมันจะดีกว่า
แต่มันต้องสะท้อนออกมาจากผลการแข่งขันที่เห็นเป็นรูปเป็นทรงด้วยนะ
ครับ คืออย่างอาเซียนคัพเนี่ย อินโดนีเซียแพ้เราเนาะ เออ
จำได้ไหมในปี สองพันยี่สิบ ที่เป็นแข่งที่สิงคโปร์ ชุดนั้นหลายๆคน ใช่ สิงคโปร์ อ่า
เนี่ยอายุ สิบเก้า ยี่สิบเองนะเขามีเป้าหมายนะ

เขาแพ้เราก็จริงแต่เขามีสิ่งที่เขาจะต่อยอด
สุดท้ายชุดนั้นหลายๆคนกองหลังผมจำชื่อไม่ได้เนาะ

ทุกวัน นี้คือ ขนาดอะย้อนกลับไปนะ มี ตัน สโล

พวกเนี้ยมาเล่นเป็นแชมป์ชุดซีเกมนะ

จะได้แชมป์ไม่ได้แชมป์มันดีอยู่แล้ว อืม
สำคัญอยู่ที่เราเตรียมอะไร

ไปไหนไม่มีปัญหาหรอกผมว่าทุกรายการอะ

เขาเรียกว่าแข่งขันคุณต่อให้คุณไปแข่งกับบอลวัดอะ

ต่อให้เป็น one bust ทุกคนอยากจะเล่นให้เต็มที่อยู่แล้ว

มันสำคัญที่ว่าคุณเตรียมตัวไปยังไงมากกว่า
ไม่ใช่ว่า เอ่อ

ไม่มี แผนไม่มีแบบไม่มีอะไรต่างๆนานา อืม
มันก็ มันไม่

มันมีข้อเปรียบเทียบจากทีมที่มันประสบความสำเร็จอย่างเกาหลีใต้
ญี่ปุ่นไปได้ขนาดนั้นเราเตรียมเขาเตรียมตัว

กางแผนเข้ามาดูแผนเราเป็นยังไงมาเทียบกันสิ

นะครับ เราอย่าปฏิเสธกันดีกว่าว่า
เรายังทำในแบบที่เราต้องการไม่ได้
แต่เราแค่พูดว่าเราอยากจะทำเท่านั้นเอง
มันต้องหาฝ่ายในสมาคมที่

แล้วก็ทำไป ตามแบบแผนนั้นจริงๆ ครับ ใช่
แล้วก็ต้องใช้เวลาอดทนจริงๆ อืม

มันไม่สามารถที่จะถูกหวยอะ

มันมันยากไหมล่ะ มันเป็นไปได้ ครับ

แต่เขาญี่ปุ่นเกาหลีหรือว่าทีม

ไม่ได้หวังจะถูกหวยเนี่ยเขา ทำทีมจริงๆเนี่ยก็จริง

ภายใน ปี สองพันห้าสิบ หรืออะไรของญี่ปุ่นอย่าง อืม

คือพอเขาพูดแล้วเนี่ยเราเห็นภาพว่า

เพิ่มไปในแปดจุดห้าทีมเนี่ย

ดูตอนนี้ดูซิเนี่ยยังเหนื่อยอยู่เลยนะครับ

แล้วก็หลายคำถามก็แอบแซมไปนะครับ

ยังเป็นสัญญาสุดท้ายพอดี

แปลกใจมันมีค่าใช้จ่ายอะไรหรือเปล่าครับ
ถึงหาทีมในไทยอุ่นเครื่องไม่ได้
ผมไม่แน่ใจว่าแก๊ปในการมาถึงของเขาเป็นยังไงนะ
แต่ว่าที่แน่ในช่วงที่เขาจะมาเนี่ย
ที่หลายๆทีมเขาก็น่าน่าจะต้องวางวางโปรแกรมอุ่นเครื่องไว้แล้ว
แต่ผมว่าเดี๋ยวมีผมว่าเดี๋ยวมีแหละนะครับเดี๋ยวมีไปตามเรื่องเรื่องสุพนัทดีกว่า
สุนัขจะจะเออจะมาตรงนี้ไหมแต่แต่ว่าถ้าเอาจริงนะตามตามแก๊กแล้วก็ถ้ามาที่ไทย
มันก็ควรต้องมีซีนนี้แล้วควร จะต้อง อะมีเปิดตัวนิดหน่อยแล้วก็ลงเล่นหน่อย ต้องมา ใช่ครับอะ
จริงยังไม่เห็นภาพศุภณัฐใน โซเชียลเลยทั้งคลิปทั้งภาพ ผมรอดูเลยไม่ ยังไม่มี คนก็ถาม
ก็ถามว่าสรุปไปแล้วติดปัญหาอะไรหรือเปล่า นะครับเออแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ไม่ติดนะ เออ ครับ
มันไม่น่ามีประเด็นอยู่แล้วนะครับเพราะตอนนี้เลสเตอร์เขาก็สร้างทีมเพื่อรอกลับขึ้นมา สู่ลีกสูงสุด
ซึ่งผมว่าแบงค์เขาคงเคลียร์กันแล้วแหละ คุณลองไปดูบทสัมภาษณ์คุณเนวินตั้งแต่สมัยก่อน
สโมสรรู้อยู่แล้วใน ระดับพรีเมียร์ลีกเนาะมันไม่ใช่ว่า คิดวันนี้แล้วพรุ่ง นี้ แถลงการณ์มันรู้ หมดแล้ว รู้ ใช่ ใช่ เขาถึงบอก วงในกันเออเพราะ
นักข่าวเนี่ยออกไอ้ข่าวนั้นก่อนจะเป็นข่าวที่พวกเรารู้เนี่ยมันมีนักข่าวไปไปลงบทวิเคราะห์มาเป็นเดือนกว่าๆด้วยซ้ำ
ชนาธิปบอกว่าโหมันเป็นจังหวะชีวิตเหมือนกัน คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้ากฎเป็นแบบนี้เนี่ยชนาธิปย้ายไปเลยได้เลยนะ
สบายเลยถูกไหม เออไป เล่นกับเลสเตอร์หรือไปที่ไหนก็ได้เลยแต่ว่าแน่นอนแหละ ใช่ ใช่
ฉะนั้นทีมข้างนอกก็ต้องซื้อซึ่งแน่นอนมันก็กลับไปที่ทีมในไทยเราก็ซื้อกลับเข้ามาเท่านั้นเอง
ก็เป็นเรื่องจังหวะชีวิตนะครับก็เล่าให้ฟังนะครับเป็นเรื่องต่อเนื่อง

ผมว่าน่ามา เพราะว่ามันเป็นทัวร์ น่าจะมาอ่าปีต้องมานะ

คือมันต้องอยู่ในเงื่อนไขที่เขาจะเอามาอุ่นตรงนี้แหละยังไงก็ต้องมา

ครับ ก็ผมว่าอุ้มไปแน่ ไปหาเจ้านายเก่าครับ

จะมาเสนอ ใครไหมเฮ้ยไปพรีเมียร์ลีกไหม อ่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือผมว่าผมอยากเห็น ไม่ใช่
ผมว่าแฟนบอลเนี่ยอยากเห็นว่า ปฏิกิริยาเป็นยังไงอืม
เพราะว่าอังเก้เองเขาก็ ครับ

คืออุ้มไม่ได้เป็นคนที่จะชื่นชอบใครง่ายๆนะ ใช่

นะครับ มีคนบอกว่าส้มเช้งไปไหน

ก็ยังยังซ้อมรีซั่นแล้วก็จะเป็นตัวหลักอยู่แล้ว
เพราะว่าราชบุรีปีนี้เขาไม่ใช้เกาหลังต่างชาติ
ซึ่งโจทานก็เหมือนเป็นลูกครึ่งก็เป็นกลุ่มต่างชาติ

คุณกิจสนะพยุงหมอ เอฟ ซี ปั๊บโบโบ
ส่วนเจวอยผมงอนแล้ว

ซื้อที่เพิ่มนะ จะได้มีที่จอดรถนะ อ่าใช่
ใช่เขาบอกแล้วเขาแต่ก่อนเขาแต่ก่อนเขาก็จะเจรจากับกับทัวร์

คุณตู่นะ ซื้อต่อพี่เจ ครับ ผมเนี่ยไป

ใช่ โดนมาเยอะโดนมาเยอะนะครับ
ก็ขอบคุณทุกคนนะครับติดตามดูกันเคลียร์ริมเส้นวันนี้ก็

ลองย้อนไปดูใครที่มาดู ย้อนหลังก็มีทาง YouTubeอืม
นะครับของไทยรัฐออนไลน์มี เฟซบุ๊กไทยรัฐสปอร์ต
ก็ติดตามกันได้เดี๋ยวก็จะคงตัดไปเป็นช่วง
สำคัญที่เราคุยกันก็เป็นความเคลื่อนไหว

กรกฎาคมนี้เนี่ยหวังว่ามันจะเคาะแล้วก็จบ นะครับ
แล้วก็ไปกันในทิศทางนี้เพราะถ้าเกิดว่าอย่างที่เราบอกอะ
ทิ้งท้ายได้แค่นี้ว่าถ้ามีทีมใดทีมหนึ่งแตกแถวไปเนี่ย
การควบรวมบริษัทที่เป็นรูปแบบใหม่เนี่ยมันจะไม่เกิด
เขาก็ไม่แตกแถวนะ มันต้องไปในเวนี้นะครับ อืม

ก็ต้องพยายามไปหากันดูก็ตั้งต้นกันเอานะครับ
หวังว่าบอลไทย จะกลับมาได้แล้วก็มันสำคัญที่สุดคือ
กลับไปที่แฟนฟุตบอล คือถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาหา
เจ้าของลิขสิทธิ์มาแล้วแล้วต้องเสียเงินดูเนี่ย
ก็ช่วยกันอุดหนุนแล้วกัน ที่ของที่มันถูกลิขสิทธิ์ ใช่
คืออยากให้ทีมมีสมาธิในเรื่องของการทำทีมให้มากกว่า

พอทีมมีสมาธิผู้บริหารมีสมาธินักเตะมีสมาธิ
ผม ว่าเป้าหมายสำคัญฟุตบอลโลกนะ รอบคัดเลือกก่อน นะครับ อืมใช่ ใช่ สอง เกม
ปลายปีนี้ สิบหก กับ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนผมว่ามันสำคัญ
เมื่อถ้าอะไรมันแกว่งไปหมดแบบเนี้ยมัน

ก็เดี๋ยว สิบแปด กรกฎาคมผมว่าได้เจออีก
จริงก็ติดตามกันได้แล้วกันนอกจากเคลียร์ริมเส้นแล้วเนี่ย
ก็ยังมีรายการนะครับเป็นไทยรัฐเล่าข่าวกีฬา
เราเจอกันอยู่แล้วทุกวันนะครับมาสักเที่ยงเที่ยงครึ่ง
นะครับก็จะเกาะติดทุกวาระของ
วงการกีฬาทั้งกีฬาไทยแล้วก็กีฬาต่างประเทศ
วันนี้ เคริมเส้นหมดเวลานะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ